คุณผู้ชมคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราได้มีการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ตามความคืบหน้าคดีแพะหลังส้ม
เราก็ตามมาตั้งแต่มีผู้ร้องเรียนผ่านเข้ามาทาง เฟซบุ๊ค ของไทยรัฐแจ้งคลิปแจ้งข่าว
เราตรวจสอบข้อมูลให้ตามความคืบหน้าจนจบตกลงแล้วผู้เสียหายเป็นแพะจริงๆเป็นคดียาเสพติด
เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วผู้เสียหายก็ร้องขอความเป็นธรรมผ่านทาง เฟซบุ๊ค ของไทยรัฐมาเช่นเดียวกันแจ้งคลิปแจ้งข่าวเนี่ยนะคะ
เป็นกรณีของนายนิดค่ะนายนิดเนี่ยเป็นชาวจังหวัดเพชรบูรณ์แต่ว่าถูกตำรวจสพบรบือจังหวัดมหาสารคามออกหมายจับ
ในข้อหาครอบครองยาเสพติดยาบ้า สองพัน เม็ดรวมถึงยาไอซ์ด้วยจำนวนหนึ่งนะคะ ตอนนี้ในนิดอยู่ในเรือนจำในชั้นของพนักงานสอบสวนแล้วก็ยังไม่ได้รับการประกันตัวออกมาเพราะจะต้องประกันตัวเนี่ยต้องใช้หลักทรัพย์ห้าล้านบาท ครอบครัวบอกไม่มีหลักทรัพย์ที่จะประกันตัวออกมาแล้วก็ร้องขอความเป็ครับอืมนธรรมเพราะครอบครัวเชื่อว่าในนิดเป็นแพะ คือเรื่องราวเนี่ยนะคะทางญาติของนายนิดบอกว่าก่อนหน้านี้ตำรวจได้

ผิดไม่ได้เกี่ยวโทรศัพท์เนี้ยมันพังถูกรถไถนาทับจนแตกแล้วก็ขายให้กับรถรับซื้อของเก่าไปสองปีแล้วไม่ได้ใช้เบอร์นี้

เราก็ตรวจสอบรายละเอียดให้ตามข้อมูลที่มีการร้องเรียนมาเราไปคุยกับตำรวจให้ด้วยนะคะแล้วไปไปมาๆคุณผู้ชมมันเป็นไปได้สูงมากที่ในนิดจะตกเป็นแพะอีกคนนึงนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นไปได้นะ เพราะว่าตำรวจเป็นคนให้ข้อมูลเราเอง ตอนนี้ตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วให้รื้อคดีแล้วนะคะ ครอบครัวของในนิดพิจิตรอาจเดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ พร้อมด้วยชาวบ้านยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์หกสิบกว่าคนเลยนะคะ เข้าพบนายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาครับอืม ม และพลตำรวจตรีอภิศักดิ์เดชะคำภูผู้บังคับ ครับ
ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมให้กับนายนิดค่ะ ที่ถูกตำรวจภูธรบรบือออกหมายจับ ข้อหาครอบครองยาเสพติดกว่า สองพัน เม็ดและยาไอซ์อีกจำนวนหนึ่งนะคะ
ว่าไม่ได้ไปส่งยาบ้าที่มหาสารคามตามที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกล่าวหา
และจนถึงตอนนี้ในนิดยังจำคุกอยู่ในเรือนจำจังหวัดมหาสารคามนะคะ
เป็นการฝากขังในชั้นพนักงานสอบสวนอยู่มาเดือนกว่าแล้วอะค่ะ
ยังไม่ได้ประกันออกมาเพื่อสู้คดีทั้งสองฝ่ายก็คุยกันนะคะ
ชาวบ้านจากพื้นที่ครอบครัวของในนิดด้วยก็ได้คุยกันกับทางผู้ว่า
กับทางผู้บังคับการตำรวจภูทรมหาสารคามคุยกันเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ
ครับ พอคุยกันเสร็จผู้ว่ามหาสารคามผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม
ก็ลงมาคุยที่ชาวบ้านเขารออยู่ข้างหน้าถือป้ายขอความเป็นธรรมกันอยู่หน้าสารกลางอะนะคะ
แม่ของในนิดยกมือไหว้เลยนะขอความเป็นธรรม
ผู้ว่าก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่อยากให้ครอบครัวของในนิดสบายใจได้

กว่ากิโล ค่ะทีเนี้ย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

แล้วนะครับแต่สารไม่อนุญาตก็แนะนำให้ยื่นใหม่ได้นะครับ
ถ้าหากมีเหตุผลสมควรเราก็สามารถยื่นได้
ตอนนี้เราก็ให้ ทีมงานของยุติธรรมจังหวัดช่วยดูแล
แต่ว่าการที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
เป็นการตั้งขึ้นมาเพื่อสอบปากคำผู้ต้องหากับพยานทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง
แต่ไม่ได้หมายถึงจะไปตั้งกรรมการสอบสวน
พนักงานสอบสวนชุดจับกลุ่มนะคะ
ว่าเขาปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า

แต่ว่ายืนยันว่าถ้าหากว่ามีพยานหลักฐาน
ยืนยันได้ว่าในนิดไม่ได้ทำผิดจริง

คดีนี้ญาติบอกเดี๋ยวจะฟ้องกลับพนักงานสอบสวนและชุดจับกลุ่มด้วยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับประหลัดอำเภอบรบือ
ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดจับกลุ่มในวันนั้นค่ะ
ซึ่งให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
ล่อซื้อยาบ้าตามคำซัดทอดของผู้ต้องหาคนแรกที่จับกลุ่มได้
คือซุ่มอยู่ในระยะกว่าสิบเมตรแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์เอายาเสพติดมาวางไว้
แต่คนนี้ไหวตัวทันก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ก็เลยเอาของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสพบรบือ
เพราะถือว่าหมดหน้าที่ของตัวเองแล้วในส่วนของหัวหน้าชุดจับกลุ่มในวันนั้นน่ะนะ
แสดงว่าชุดจับกลุ่มแรกสุดคือฝ่ายปกครอง

ไม่ใช่ตำรวจแต่ว่าส่งเรื่องให้ตำรวจสพบรบือดำเนินการต่อ

ทีนี้ค่ะทางชุดจับกลุ่มเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตอนนั้นก็รู้สึกแปลกใจ
ที่พนักงานสอบสวนสพบรบือบอกว่าในนิดเป็นคนกระทำความผิด
เพราะว่าชุดจับกลุ่มเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาได้สืบสวนแล้ว
ในนิดไม่ใช่คนที่มาส่งยาเสพติด

แบบนั้นเลยซึ่งเป็นชุดจับกลุ่มในวันนั้นด้วย เขาบอกว่าเขาบอกตำรวจไปแล้ว อืม
ว่าไม่ใช่ในนิดตรวจสอบแล้วในนิดไม่ใช่คนที่มาส่งยาเสพติด
แล้วบอกพนักงานสอบสวนไปแล้วด้วยแต่ก็เป็นอำนาจของตำรวจแหละ
ที่เขารับเรื่องไปทำคดีต่อค่ะ
ก็คือมามาโยนแล้วก็ออกไปเลยครับเจ้าหน้าที่ก็ออกมาไม่ทัน
เพราะว่าอยู่ห่างมองไม่เห็นด้วย ตอนนั้นเรารู้ไหมฮะว่า
ไม่ทราบครับว่ามีผู้ต้องหายืนยันนะครับ
ผู้ต้องหายืนยันว่าเป็นนายนิด แล้วก็ มีหลักฐานการใช้โทรศัพท์
กับการใช้ไลน์ครับ ของผู้ต้องหารายแรก
แต่แต่ตัวของคนจับคนที่จับเองก็ไม่ได้เห็นว่าเป็นนายนิดหรือว่าอะไร ไม่เห็นครับผมก็
แจ้งพนักงานสอบสวนว่าผมไม่เห็นนะครับ
ทั้งพยานทั้งอะไรก็แจ้งพนักงานสอบสวนว่ามองไม่เห็น ครับ ก็
มีผู้ต้องหาคนเดียวที่ยืนยัน เท่ากับว่าคดีนี้เนี่ย
ฝ่ายปกครองเป็นชุดจับกลุ่มแล้วส่งเรื่องต่อให้ตำรวจสพบรบือนะฮะ
ทำคดีต่อ ก็ตามขั้นตอนของการดำเนินคดีนั่นแหละครับ ใช่ค่ะ
ทีนี้พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชม คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้เนี่ยได้ข้อมูลมาว่าอย่างนี้ครับ
คดีนี้นะครับคืนวันเกิดเหตุ ล่อซื้อยาเสพติดเนี่ย
ที่ว่าสาวไปถึงจนในนิดถูกจับกลุ่มเนี่ยฝ่ายปกครองพบของกลางยาบ้า
และยาไอซ์ทั้งหมดวางไว้ที่เสาไฟริมถนน
แล้วก็นำส่งของกลางทั้งหมดให้ตำรวจสพบรบือเจ้าของพื้นที่
นี่นะฮะนี่ภาพวันเกิดเหตุนะครับที่จับกลุ่มกัน
วันนั้นชุดสืบสวนทำบันทึกตรวจยึดโดยบอกว่า ซุ่มอยู่ในระยะหกเมตร
มีแสงสว่างชัดเจนแต่ในความเป็นจริงชุดจับกลุ่มของฝ่ายปกครอง
ซุ่มอยู่ในระยะสิบเมตรและแสงสว่างไม่ชัดเจน
อันนี้หมายถึงคืนวันล่อซื้อนะหลังจากที่ช่วงกลางวันจับผู้ต้องหายาเสพติดได้แล้ว
แล้วมาล่อซื้อว่าใครเป็นคนเอามาส่งเนี่ย
แล้วฝ่ายปกครองเขายืนยันว่าไม่รู้คืนนั้นไม่รู้ว่าคนที่มาส่งยาเป็นใคร
แต่ในบันทึกการตรวจยึดของตำรวจกลับลงในบันทึกผิดไปจากความเป็นจริง
ฝ่ายปกครองยืนยันว่าในนิด ไม่ได้เป็นผู้ต้องหา
แต่ในบันทึกของตำรวจกลับยืนยันว่าเป็นในนิดอย่างชัดเจน
ซึ่งหน่วยที่ร่วมจับกลุ่มก็แย้งไปแล้วแย้งไปทางตำรวจพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีแล้ว
บอกว่าขอให้ทำบันทึกใหม่ให้ตรงกับความเป็นจริงแต่กลับไม่มีการนำบันทึก ทำใหม่
แล้วก็เอาไปใช้ยื่นต่อสาร ค่ะ นะฮะ ที่สำคัญก็คือ ไม่มีการสั่งยาบ้าทางไลน์นะครับ
ชุดที่เป็นฝ่ายปกครองเขาบอกนะครับแต่เป็นการใช้โทรศัพท์โทรไปสั่งซื้อยาบ้า
ไม่ได้สั่งทางไลน์แต่โทรไปสั่งซื้อ

ผู้ต้องหาที่ถูกจับคนแรกเนี่ยถูกจับก่อนเนี่ย
ก็ไม่รู้จักชื่อนามสกุลของในนิด ค่ะ
แต่พอชุดสืบสวนใช้เบอร์โทรของโทรศัพท์เครื่องนั้น
พิมพ์ค้นหาชื่อในไลน์อืมปรากฏว่ามันขึ้นชื่อนิดพิจิตอาจค่ะอ่า
เหมือนกับไลน์ที่ท่านเห็นไปเนี่ยฮะเห็นไหม
ชุดสืบสวนเบอร์โทรนี่เหรอไหนลองเสิร์ชดูในไลน์หน่อยซิ
ขึ้นชื่อแบบนี้เป็นนิดผู้น้ำร้อนใช่ไหมเขาอาจจะไปตั้งชื่ออะไรของเขาอะ
เขาก็ เลยขยายผลต่อแต่ความจริงแล้วในนิดพิจิตอาจ
เคยใช้เบอร์นี้เล่นไลน์เมื่อเกือบสองปีก่อน
ก่อนจะขายโทรศัพท์ให้กับรถเร่ที่มารับซื้อของเก่า
กับถังน้ำ เพราะว่าตอนนั้นโทรศัพท์พัง
แล้วตำรวจก็ให้ผู้ต้องหาคนแรกดู ว่าเออในไลน์เนี่ยหน้าตาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ใช่ไหมผู้ต้องหามายืนยันภายหลัง
แล้วก็ซัดทอดว่าสั่งซื้อยาบ้ามาจากในนิด
พนักงานสอบสวนก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แต่ที่ผ่านมาหน่วยงานที่จับกลุ่มมีการแย้งไปแล้ว
ว่านายนิดไม่ใช่คนทำผิดและอยู่คนละพื้นที่
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะชุดจับกลุ่มในซี่ของฝ่ายปกครองบอกว่า
อำนาจทั้งหมดเป็นของพนักงานสอบสวนฝ่ายตำรวจ
แต่สิ่งที่น่าตั้งข้อสังเกตก็คือ
พนักงานสอบสวนที่ทำคดีนี้ตั้งแต่แรกที่จับกลุ่มนั่นแหละชุดจับกลุ่มอะ
ตอนนี้ มีชื่ออยู่ในคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนชุดใหม่
ที่ตั้งขึ้นมาดูสำนวนใหม่ด้วย
แต่ว่าล่าสุดนะคะทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่า
ผู้ต้องหาคนแรกเลยนะคะเขากลับคำให้การ
หลังจากที่คณะกรรมการสอบชุดใหม่เข้าไปสอบปากคำเพิ่ม
เรือนจำจังหวัดมหาสารคามเมื่อวานนี้
ผู้ต้องหาคนแรกเขาบอกว่าไม่ได้สั่งซื้อยาบ้าจากในนิดค่ะ

ใช่เขาบอกใหม่แบบนี้เลยว่าไม่ได้สั่งซื้อยาบ้าจากในนิดค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าเขาถูกบังคับให้ซัดทอดว่าในนิดเป็นเจ้าของยาบ้าค่ะ
คณะพนักงานสอบสวนก็นำเรื่องนี้ไปประกอบสำนวนคดีแล้วนะคะ
การกลับคำให้การของผู้ต้องหาคนแรกนะคะและญาติญาติก็ได้รับความร่วมมือจากยุติธรรมจังหวัด
ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวต่อสารจังหวัดมหาสารคามใช้หลักทรัพย์สองล้านบาท
เพื่อขอปล่อยตัวในนิดออกมาจากเรือนจำในวันพรุ่งนี้เพื่อมาสู้คดีกันต่อไปนะคะ อ่าแม่
ก็เดี๋ยวดูฮะว่าที่สุดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคดีนี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที
ถ้าเกิดในนิดเป็นแพ้จริงเนี่ยว่ามันมีเหตุผลอะไร นะคะ
ถ้าเกิดคนไม่ใช่แล้วทำไมต้องทำให้เป็นใช่เนี่ยอืม
ถ้ามันแพ้อีกคดีนึงมันทำให้คิดต่อไปไกลเกี่ยวกับกระบวนการทำงานของพนักงานสอบสวน
ในชั้นเบื้องต้นเลยอะคดียาเสพติดอะคือที่ชาวบ้านเขามาร้องเนี่ย
จะผ่านสื่อหรือว่าเนี่ยผ่านทางเราเนี่ยคดีเนี่ยไทยรัฐทีวีไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิปทางเพจเนี่ย
เพราะเขาต้องการเป็นคนเป็นปากเป็นเสียงให้เขา เขาร้องเองแล้วมันไม่เป็นผลอะ ใช่นะคะแต่เราเอง
เราไม่ได้ไปแก้ต่างอะไรให้เขาเราแค่หาความจริงมาให้นะคะ